ถามตรงๆ ร่วมกับ Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
สนับสนุนโดยเอกลักษณ์ใหม่ในแบบที่เป็นคุณ โอลี่คัมรี่
สนับสนุนโดยเอกลักษณ์ใหม่ในแบบที่เป็นคุณโอลี่คัมรี่

คนนั้นก็คือแม่หลวงของดิฉันค่ะ
With the young children. Thailand. สำหรับ คนนั้นก็คือในหลวงของดิฉันค่ะ For, for me, that would be the King of Thailand. ตั้งแต่ดิฉันเกิดมาก็เห็นท่านทำงานหนักมาตลอด
His Majesty has been working tirelessly on behalf of the Thai people ever since I was born. ไม่เคยบ่นแม้แต่น้อย และท่านก็เปรียบเสมือนพ่อของทุกคนในประเทศไทยค่ะ
ขอบคุณค่ะสลามัติพ่อ
Been like a father to us. ขอบคุณค่ะ Selamat po. Thank you very เป็นคำ ตอบ ที่ ออกมาจากหัวใจของคน ไทยทั้ง ชาติ Thank you, Thailand. France, step
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะเสียอารมณ์นิดนึงนะคะตัดจากหน้าน้ำตาลมาเป็นหน้า ดิฉันนะคะ
ยังยังมีอารมณ์ร่วมอยู่เยอะค่ะ
คุณผู้ชมคะหลังจากที่การประกวดผ่านไปเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
แล้วก็เชื่อว่าสี่ช่องทางที่เปิดไว้คนไทยน่าจะเข้าไปร่วมอยู่ไม่น้อยทีเดียวนะคะ
การที่น้ำตาลเข้ามาถึงรอบที่ลึกหกคนได้ขนาดนี้ต้องมีคำตอบค่ะ
จริงควรจะเป็นสามไหม หรือโอ้โหผ่านมาได้เข้าหกเนี่ยก็สุดๆแล้วนะคะ
และวิธีการมองของเวทีณวันนี้
คุณผู้ชมมีอีกตั้งหลายเรื่องที่เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยค่ะ
และดิฉันต้องพูดให้น้อยค่ะเพราะตัวจริงเสียงจริงมาอยู่ในรายการนะคะ
ท่านแรกคนก็จะเรียกกันว่าพี่หนุ่มประเสริฐพี่หนุ่มประเสริฐนะคะ
ก็คือคุณประเสริฐเจิมจุติธรรมผู้เชี่ยวชาญด้านนางงาม
อีกหนึ่งคนนี่ก็เชี่ยวชาญเช่นกันเชียร์สุดใจขาดดิ้นเหมือนเป็นลูกตัวเองเลยนะคะ
ต้องเรียกในรายการว่าพี่หนุ่มกับไข่มุกค่ะสวัสดีค่ะ
จริงเราก็ตัดสินใจอยู่นานว่าจะเอาไข่มุกมาไหมนะคะ

เอาอย่างเอาอย่างนี้ก่อนนี่คือจริงนี่เชียร์เชียร์ผ่านสื่อเยอะมาก
เชียร์คุณลูกสาวผ่านสื่อเยอะมาก จริงๆรู้จักกันเป็นการส่วนตัวป่ะคะ?ค่ะ
ไม่ไม่ได้รู้จักน้ำตาลน้ำน้ำตาลเป็นการส่วนตัวค่ะ แต่พอดีเราในฐานะที่เป็นรุ่นพี่ใช่ไหมคะ ค่ะ
เราชอบนางงามที่มาประกวดแล้วเป็นนางงามจริงๆไม่ ไม่ ไม่ใช่แค่ประกวดเพื่อเข้าวงการบันเทิง แปลว่าอะไร อะ
คุณได้ทำต้องทำหน้าที่ไม่ใช่แค่ไปประกวดต่างประเทศนะ
สิ่งที่คุณพูด สิ่งที่คุณทำสิ่งที่คุณเป็นเนี่ย มันทำให้ชาวโลกมองกลับมาว่าหญิงไทยคือยังไงเป็นยังไงด้วย
มันตามง่ายมันมันประเทศเพื่อนบ้านเรา time zone มันไม่ได้ห่างไกลกันขนาดนั้น
กลิ่นมันแบบเข้าจมูกเลยฉันแบบยังนึกขึ้นได้อยู่เลย
ใช่ อันเนี้ยคือเลือดของความเป็นไทยเลือดนักสู้ที่แบบ เราเราไม่มีเราสายสะพาย
ตอนนั้นตอนที่ไข่มุกมาประกวดนี่สายสะพายไทยแลนด์ไม่ได้เป็นที่ที่แบบโฟกัสของชาว โลก ใช่ไหมคะ อืม อืม
แล้วมุกก็เหมือนครั้งหนึ่งแหละเราไม่รู้แหละเราได้ตำแหน่งนี้มามันไม่ใช่ของเราแล้ว

คุณผู้ชมคะจริงๆถ้าดิฉันถือกล้องตัวหนึ่งแล้วแบบ เอาจ่อสายตาของไข่มุกเนี่ยนะคะ

ปิ๊ง พี่หนุ่มค่ะเหมือนกันไหมคะ
คือพี่หนุ่มอินกับครั้งนี้เหมือนกับคนไทยทั้งประเทศไหม

แต่ปีนี้ต้องยอมรับอีกอย่างจริงว่า
เหมือนเราอินอะเรามีส่วนร่วมอะ

แต่เราก็เชื่อว่าแบบมันแล้วมันมีความอินอะพี่หนุ่มกระแส

ว่าประเทศนี้ให้ประเทศไทยเข้ารอบไหม
ให้เข้ากี่คน สาม คนหรือ หก คน

เสียกำลังใจไปดูอันอื่นแทน ค่ะ

สิ่งต่างที่ไม่ว่าจะเป็นโพลของต่างประเทศ

อุ๊ย เขาจะรู้หรือไม่รู้ก็แล้วแต่
มันเป็นเหมือนเป็นการอวยพรให้เขา ทำให้ดีที่สุดใช่ ๆ
มันคือพลังงาน ทางบวกที่ส่งไปถึงกัน เห็นด้วย อ๋อ

หรือเป็นคนจีนหรือเป็นคนอะไรก็แล้วแต่

แหมอยากจะไหว้ขอบคุณมาก
จริงนะเวลาเวลานางงามประกวดเองอย่างเงี้ย

คนอื่นคิดคิดกับเราว่ายังไงนะ
แต่ว่านอกเหนือจากที่เป็นพลังงานบวกให้กับจิตใจ
หรือว่าทุกๆ Miss ที่ performance ออกมาดี อืม
นอกเหนือจากกำลังใจตรงนี้แล้วเนี่ย

กรรมการก็ต้องเอาหน่อยนะ ต้องดูกระแสดูกระแสนิดนึง
เพราะว่านางงามกว่า แปดสิบ กว่าประเทศ
ไม่ทัน ไม่ทัน ดูไม่ทัน ดูไม่ทัน ไม่ทันเราดูไม่ทัน หรอก อืม ไม่ทันหรอพี่หนุ่ม

อ่าต้องไปหาเพิ่มเองอะไม่ใช่แค่เขาจัดเตรียมไว้ให้
เมื่อสักครู่นี้ไข่มุกบอกนะคะบอกว่าคือไข่มุกรู้สึกเหมือนกับให้กำลังใจน้องมากปีนี้
เพราะว่ารู้สึกว่าเด็กคนนี้มาเพื่อประกวดนางงามเป็นตัวแทนประเทศ
ไม่ใช่มาประกวดผ่านเวทีเพื่อเข้าสู่วงการบันเทิง
ซึ่งต่อให้ต่อไปเขาจะเข้าสู่งานบันเทิงก็แล้วแต่นะ
แต่ทีนี้พี่หนุ่มมองเห็นภาพเดียวกันไหมคะว่า
คือมันมันส่งพลังหรือท่วงทำนองท่วงท่ามันมองเห็นไหมว่า

เด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่เรียนวิทยาศาสตร์
ไม่เคยทำงานอะไรเกี่ยวกับวงการบันเทิงมาก่อนเลย
ไม่เคยผ่านเวทีการประกวด ไม่เคยเดินแบบ
ไม่เคยแม้แต่จะอยู่ในงานอีเวนต์เป็นอะไรอย่างนี้
คือเป็นผู้หญิงธรรมดาเดินเข้ามาประกวด

แล้วก็บังเอิญชะตาชีวิตทำให้ได้รับมงกุฎนั้น

เพื่อจะไปเวทีที่ใหญ่ที่สุดระดับโลก อา
ไข่มุกลองคิดดูไม่เคยทำอะไรมาก่อนเลย
เวทีนี้เป็นเวทีที่เปลี่ยนผู้หญิงคนหนึ่ง
ไม่ใช่เฉพาะไม่ใช่เปลี่ยนผู้หญิงคนหนึ่งนะ
ไม่ใช่เวทีเปลี่ยนแต่ว่านอกจากเวทีเปลี่ยนแล้วเนี่ย
ทีมงานที่อยู่เบื้องหลังที่กลุ่มผู้หญิงคนนี้

ว่าเขาจะเป็นอย่างวันนี้อย่างเมื่อเช้านี้ให้เราเห็น
ไม่เห็นเด็กผู้หญิงคนนี้เลยเห็นเด็กผู้หญิงที่

ผู้หญิงที่งง ยังงงๆอยู่
แต่ว่าไม่กี่เดือนหลังจากนั้นเนี่ยก็จะผ่านการ grooming
คือผ่านการปรับทัศนคติ ผ่านการ training การเดินการโพสท่า
การใส่ชุดความรู้ต่างๆ ที่เกี่ยวเรื่องกับเกี่ยวเนื่องกับนางงาม ค่ะ
รวมทั้งการมีดีไซเนอร์ระดับระดับ ประเทศประเทศ

ใช่ระดมกันมาช่วยเนี่ย
จาก ผู้หญิงธรรมดา ธรรมดาโอ้ โห มันเป็นpower อย่างหนึ่ง
คือเขาได้รับการเจรนัยแล้วจริง

เจียระไนค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเวลาทุกคนที่
ก็จะต้องผ่านการเตรียมตัว
ไม่ว่าจะเป็นการพบกรรมการ
การเก่งคำถามการเตรียมตัวตอบคำถาม อ่าอ่า
มีการเก็งคำตอบว่า เอ้ย มันเหมือนเราจะสอบเนาะ
ข้อสอบน่าจะออกประมาณนี้ เราควรจะตอบแบบไหน
การเดินในชุดว่ายน้ำการเดินในชุดราตรีใช่ไหมคะ
ทุกคนเนี่ยจะมีการ grooming มาหมดแล้ว
แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปในแต่ละยุค
ก็คือการรวมพลังรวมใจ
ปีไข่มุกก็เหมือนเป็นเพิ่งการเกิดของอินเทอร์เน็ตด้วย อืม
มันก็เลยมีการปฏิสัมพันธ์เนาะ
ระหว่างนางงามกับแฟนนางงามหรือคนที่รักนางงามเนี่ย

แต่ด้วยตอนนี้ที่ทุกอย่างมัน
แล้วอีกอย่างหนึ่งตอนนี้สิ่งนี้ที่เปลี่ยนไปเนี่ยก็คืออ่า
ทีมทีมคนดูแลใช่ไหมคะ
ก็จะเป็นคุณออนชิชยาที่จะมาดูแลการประกวดมากขึ้น
จะเห็นว่าทุกภาพที่น้องน้ำตาลออกมา
เนี่ยอยากประกวดใหม่มากเลย
มีมันมีพลังมวลชนที่เยอะขึ้นหนึ่ง

ในสมัยก่อนนี้จะมีคำพูดคำพูดหนึ่งที่พูดว่า
วงการแฟชั่นไม่ได้ต้องการนางงาม เขาต้องการนางแบบ
แต่วงการนางงามเนี่ยต้องการแฟชั่น
แต่วงการแฟชั่นก็ไม่เคยก้าวข้ามมาถึงนางงามสักที
แต่ยุคนี้เป็นยุคที่ สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ย
เป็นยุคที่กำแพงอันนี้ถูกทลายลง
เพราะว่าคนในวงการบุคลากรในวงการแฟชั่นเนี่ย
เข้ามาช่วยเหลือวงการนางงาม อ๋อ
ทำให้นางงามของเราดูโก้ดูแกรม
จะเห็นได้จากปีน้องแน็ตอนิตพร
น้องแน็ตเป็นนางแบบมาก่อนที่จะเป็นนางงาม
ใช่อันนี้มุกว่ามันเป็นการทลายกำแพงอย่างหนึ่ง
ซึ่งหลาย ๆ คนน่ะไม่ว่าจะเป็นพี่ลูกเกดพี่ซินดี้
หรือว่ามามาทีหลังๆจะเป็นนางงามมาก่อน

ฉะนั้นเนี่ยเวลาเวลาที่นางงามเนี่ยเวลาไปประกวด
แล้วใส่ของชุดของดีไซเนอร์ทุกๆแบรนด์ก็จะดังขึ้น

แล้วก็เมื่อก่อนนี้ การประกวดนางงามคือการประกวดนางงาม
แต่เดี๋ยวนี้การประกวดนางงามเนี่ยคือการประกวดนางแบบ
การเดินก็จะ ไม่ได้ต้วม่ เตี้ยมเหมือนการประกวดนางงามแล้ว ใช ค่
ก็จะดูมั่นใจขึ้นดูเป็นนางแบบมากขึ้น
ขอคำถามสุดท้ายสำหรับช่วงแรก

พี่หนุ่มว่าอันนี้เกินกว่าที่เราคาด
เดี๋ยวนะคะคือหัวใจของคนไทยเชียร์นี่คนละเรื่องนะคะ

คือเกินกว่าที่เราคาดหรือเราคิดว่าน้องน่าจะเข้าไปสามได้

แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเมื่อเราดูคู่แข่งที่เป็นประเทศอื่น ๆแล้วเนี่ยอะ
การจะตัดให้เหลือนางงามแค่ สิบสอง คนเนี่ยพี่ว่าทำได้ยากมากเลย
พี่นั่งดูเอ่อเทปซ้ำแล้วซ้ำเล่าดูซ้ำแล้วซ้ำเล่าเนี่ย
ที่พร้อมที่จะเข้ารอบแค่ สิบสอง คน โอ้โห

นี่คือเกินคาดสำหรับ ซี่ละ สุด เหมือนกันนะ

เอาเปิดไว้สั้นเดี๋ยวช่วงหน้าขออธิบาย

เชียร์นะเนาะจะมาถามเขาแบบนี้ก็ไม่เชิง
น้องเข้ามารอบนี้ไข่มุกว่า จริงน่าจะไปกว่านี้ไหม

มุกว่าควรจะไปได้ไกลกว่านี้
ใช่ค่ะด้วยด้วยการที่เราเห็นเขาอ่าพัฒนาการมาทุกๆอย่างใช่ไหมคะ
อย่างที่พี่หนุ่มบอกว่าจากเด็กที่ไม่รู้จักอะไรเลย อ่า
หลังผ่าน grooming แล้วมีพัฒนาการแบบเฮ้ยก้าวกระโดดขึ้นมาปุ๊บ
ไม่ใช่แค่นั้น ไปประกวดต่างประเทศ
มันก้าวมาอีกตึกนึงแล้ว
บางคนไปประกวดต่างประเทศ drop ลงเพราะว่าอะไร
เครียดข้างในกองเพื่อนไม่ดีเพื่อนไม่น่ารัก
สองเอ่ออ่าคิดถึงบ้าน หลายสิ่งหลายอย่างหลายสิ่ง
สามแบบเหมือนจิตตกเอาเราไม่อยู่ในโผหรืออะไรประมาณนี้ แต่นี่ไม่
แต่นี้ไม่ใช่ ใช่แล้วใช่ ไม่โชว์ออกมาเลย

ไม่ว่าจะเป็นชุดว่ายน้ำที่จะต้องแบบร่าเริง
หรือว่าชุดลาตรีที่จะต้องแบบเหมือนแบบมีความเป็นนางพญา
เป็นคำตอบที่มาว่าทำไมไข่มุกคิดว่าน่าจะเข้าถึงสามให้ได้ใช่ไหม
ใช่อยากจะให้ได้มงด้วยซ้ำไป
ซึ่งมันเราสองคนก็วิเคราะห์มาก่อนที่เข้ารายการเมื่อกี้ว่า
มีการดูด้วยนะคะเมื่อสักครู่นี้เราให้ดูคำตอบของน้องแล้วนะคะ
คือในแง่ของการตอบคำถามมีผลแค่ไหน
แล้วหรือแม้กระทั่งแม้ว่าน้องตกไปแล้วสามคน
คุณผู้ชมบางคนอาจจะคาใจแต่บางคนคิดก็น่าจะเหมาะสมแล้วล่ะ
ที่ฝรั่งเศสได้เดี๋ยวกลับมาสุดท้าย
น้ำตาลกับฝรั่งเศสเนี่ยห่างกันแค่ไหนคะสักครู่ค่ะ

อันนี้คือจริงถ้าคนในวงการคงขี้เกียจตอบนะคะ

คือเขาดูสวยเป็นหลัก หรือ ห้าสิบห้าสิบ กับคำตอบพี่หนุ่มเขาดูยังไงคะ
เชื่อว่า ห้าสิบ ห้าสิบ ถ้าบางทีได้คำถามคำคำคำคำคำถามคำตอบอย่างเดียวเนี่ย อ่า
เราจะไม่ได้นางงามอย่างที่เราอยากได้มันจะต้องรวมประมวลกันไป
อย่างรอบสามคนสุดท้ายเอานี่ตัดไปถึงรอบสามคนสุดท้ายเลยนะ
นางงามฝรั่งเศสเนี่ยตอบคำถามได้แย่ที่สุดในในในสายตาพี่นะ
ในขณะที่นางงามโคลัมเบียเนี่ยตอบคำถามได้ดีมาก
แล้วก็เอ่อเขาเรียกว่าอะไรฮะตรงประเด็นเอ่อมีเรื่องราวมีตัวอย่าง
ให้เห็นในภายในเวลาไม่ถึงครึ่งนาที ชีตอบครบถ้วน มีตัวอย่างมีเหตุผลอืม
ในขณะที่ฝรั่งเศสพูดถึงแต่ตัวเอง แล้วค่อยเอ่ยถึงถึงถึงคนอื่น

เพราะฉะนั้นก็ถูกแล้วที่คำตอบก็สำคัญสำหรับการได้คะแนนของนางงาม
ในแต่ละ รอบ เหมือนกัน ใช่ไหมคะ ใน อดีตหรือปัจจุบัน
เอาใหม่อย่างคำตอบของ น้ำตาลเนี่ย มีคนลุ้น
อยากให้น้องอธิบายเยอะกว่านี้ อยากให้ใช้เวลาให้เต็มที่อะไรอย่างนี้
สำหรับพี่สำหรับคำตอบคำตอบของน้อง น้ำตาลเนี่ย พี่ว่าคำถามเขาได้เป็นคำถามที่ยากนะมุกสำหรับ
จะตอบว่าเป็นผู้นำประเทศแบบไหนล่ะ แบบเกาหลีเหนือไหม
หรือว่าแบบฟิลิปปินส์ไหมดูเตเต้ไหม หรือจะเอาแบบทรัมป์
คือตอบหรือ จะ เอา ผู้นำแบบเผด็จเผด็จการทหารอย่างบางประเทศก็ได้ทำ ทำงานหนัก มาตลอด
แต่ว่าก็จะไม่มีคำตอบไหนที่ถูกใจคนทั้งโลก
พี่ว่า การ ตอบคำถามให้ ถูกใจคน ทั้งโลกเนี่ย เป็นไป ไม่ได้ไม่เคยบ่น แม้แต่น้อยและ ท่านก็เปรียบเสมือนพ่อของ ทุกคนในประเทศไท
พี่เชื่อว่าตอนนั้นน้องคิดว่าตอบอะไรไปก็ไม่ถูกใจหรอก
เลยคิดว่าตอบเอาที่ถูกใจตัวเองและจากใจตัวเอง คือจากใจเรา
ให้ถูกใจเราตอบตรงกับใจเราและตรงกับใจของคนไทยทั้งประเทศ
ไข่มกคิดว่าน้องเลือกแบบนี้นะ
ไข่มุกล่ะคะทั้งคำตอบด้วยแล้วก็เวทีดูลักษณะแล้วคือ
น้ำหนักไปทางคำตอบหรือให้น้ำหนักไปที่ความสวยความพร้อมเรียบพร้อมบนเวที
ที่จริงมุกก็คล้ายๆพี่หนุ่มนะคะมุกคิดว่าคำตอบเป็นส่วนหนึ่งใช่
ใช่ไหมคะก็คือการที่เป็น บางคนเกิดมาเป็นเกย์กระเทยหรือว่าเลสเบี้ยนอย่างเงี้ย
ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนก็ตาม ซึ่งมันก็กินใจ อันเนี้ยมันคือสร้างความกินใจ อ่า อ่า
เรามีความสง่าในการพูดไหมน้ำเสียงเราเป็นยังไง
ความหนักแน่นในการพูดฉะฉานหรือเปล่า
อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่มุกว่าคณะกรรมการจากที่ตัวเองดูด้วย
ก็คือมุกคิดว่ามันมันมันสรุปได้ประมาณนี้ อื
คือมาดูแล้วรวมอันไหนกลมกล่อมมากกว่ากัน
ดังนั้นในรอบในรอบสุดท้าย สาม คนเนี่ยเขาไม่ได้ใช้คำว่ารอบตอบคำถามละ
ใช่มันคือดูดูรวม ทั้งหมด ทั้งหมด
ว่าเราจะเลือกใครให้เป็นนางงามจักรวาลใช่ไหมคะ
พี่หนุ่มเอาเราไปสามคนเลยนะคะ บางคนก็คาใจ

พี่ไม่ คา ใจนะ พี่ไม่ คาใจนะ ขี้ เกียจปั้นคำถามละ
พี่เห็นเขาเนี่ยไปเอ๊ะเขาคือเขาก็จะดูรวมๆกับคนอื่น
เป็นสองชิ้นเหมือนเป็นบิกินี่แต่ว่าเป็นเป็นโลหะ
เป็นเหมือนกับว่ากำลังจะบอกว่าประเทศฉันถึงแม้ว่าจะผ่านอะไรมาเยอะแยะในปีนี้
ผ่านเหตุการณ์ร้าย ๆ ผ่านเหตุการณ์คาร์บอมนู่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่ อ่า
แต่ประเทศฉันมีความสนุกสนาน ประเทศฉันมีประเทศฉัน
พี่หนูความรู้สึกว่าคนผู้หญิงที่กล้าใส่ชุดแบบนี้ต้องมั่นใจ
แล้วเขาเป็นคนสวยมากนะเป็นคน สวย ก็เลยคิด ว่าก็ก็สามคนนี้จริง ๆ แล้วใครก็ได้ อืมอืม อืม
มงกุฎโยนไปเลยแล้วแย่งกันก็ยังได้เลย
แต่ไข่มุกไม่เหมือนกับพี่หนุ่มนะ อะ
ไข่มุกติดใจมาก ฝรั่งเศสมาจาก ไหน อยู่ดีๆ แบบแซงทางโค้งแบบ ปื๊ดไปเลย มาจาก ไหน อืม เขาไม่อยู่ในสายตาไข่มุกเลยเหรอ?

ไม่ได้อยู่เลย ใช่อาจจะมองข้ามไป ด้วยซ้ำ อืม อื
ด้วยความที่ทุกๆอย่างมันคล้ายๆกันไปหมดอะไรอย่างเงี้ย
มันสำหรับมุกไม่ได้โดดเด่นขนาดนั้น
ความสูงมีส่วนไหมคะคือถ้าเทียบกันน้ำตาล
เอาเทียบกับไข่มุกนี่น้อง
น้องเตี้ยกว่าไข่มุกกี่เซนสักประมาณกี่เซน

เพราะไข่มุกเหมือนยีราฟมากเลยอะค่ะ

มุกร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเนาะค่ะใช่ใช่ก็ก็นิดนึง คือไม่ใช่
ไม่ใช่น้ำตาลไม่สง่านะสง่ามากแต่พอไปยืน

เราต้องเอามายืนคู่กันทุกทีเลย เวลาเรียกชื่อเนาะยืนกัน
ใช่แต่สถิติก็แบบว่าพี่ก็เขาก็สง่าจริงๆนะคะ
มีผลไหมเรื่องความสูงนะปัจจุบันนี้ค่ะ

Go on. ไม่เมื่อกี้ตอนแรกบอกว่าไม่มี ใช่ไหมคะ อ่า
แต่ว่าเพราะว่าปุ๊กลุ๊กยังเข้าได้ลึกเลย
แต่ว่าพี่หนุ่มบอกว่าคนปุ๊กลุกเข้าลึกเพราะว่าโหวต

Miss Photogenic ปีนั้นที่ได้ก็เพราะว่าโหวต
อาจจะอาจจะมีนิดหน่อย ใช่เวลา ยืนใกล้ ๆ กัน อย่างเงี้ยอ๋อ หรือลูก
แต่มีบ้างมีมีก็ก็มีมีส่วนบ้างนะ แต่ว่าอย่าง
ก็อาจจะอยู่ในข้อยกเว้นหรือเปล่าเราก็ไม่รู้
แต่ว่าโดยทั่วไปก็ ร้อยเจ็ดสิบ อัพก็น่าจะดีเนาะ
ใช่ก็น่าจะดีแต่มุกว่ามันไม่น่าจะมีผลขนาดนั้น
เพราะว่าด้วยด้วย องค์รวมความสูงมันไม่ควรจะมีผลขนาดนั้น รวมทั้งหมด
เหลือช่วงท้ายรายการค่ะเอามุกก่อนเอามุกก่อน

อันนี้คือเราสังเกตเองนะคะที่ฉันก็คนนอกวงการสังเกตเอง
ดูเหมือนจะเน้นเหมือนกับเลือก
เหมือนกับให้ดูเป็นเอเชียมากดูเข้มดูคม
อันนี้คือเทรนด์ที่ประเทศไทยจะส่งตัวแทนไปหรือเปล่าคะ
ดูผิวสีจะเข้มน่าจะออกแนวคม
มุกว่าด้วยด้วยยุคใหม่เนี่ยค่ะคอนเซปต์ของความงามมันเปลี่ยนไปแล้วอะ อ่า
เราไม่จำเป็นต้องขาวเพื่อจะสวยเพื่อจะมั่นใจ
เพื่อจะเก่งกว่าคนอื่น เพื่อจะโดดเด่นกว่าคนอื่น
สวยในฐานะคนผิวสีแทนใช่ไหมคะ
และสวยในในในกรอบที่สวยและเป็นหนึ่งในกรอบที่ความพยายามอยู่ที่ไหน
ความสำเร็จอยู่ที่นั่น ความ เชื่อมั่นอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น อืม อื
เพราะว่าน้ำตาลมีความพัฒนาอย่างก้าวกระโดด
และสิ่งอีกสิ่งหนึ่งที่มุกประทับใจนอกเหนือจากการที่ที่เราได้ได้บันเทิงทุกๆอย่าง
ในการที่ได้ดูน้ำตาลประกวดอย่างเจิดจรัสเนี่ย
มุกมุกคิดว่าสิ่งหนึ่งที่ทุกคนที่ทุกๆคนในประเทศไทยสามารถสัมผัสได้เนี่ยคือความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน
ที่เวลาเราเราเอมที่เป้าหมายของเราคือให้ประเทศไทยไปถึงที่สุดเนี่ย อ่า
เห็นไหมคะว่าพลังมวลชนมันเยอะมาก

น้ำตาลเนี่ยมุกเรียกได้ว่าเป็นไอคอนของพลังมวลชนเลยนะ
ใช่สำหรับการประกวดนางงามในครั้งนี้
นี่เอามาลงสอสอก็ได้นะ ยัง
ไม่ใช่แค่นางงามไม่ว่าจะเป็น โรงเรียน การศึกษาหรือว่า สังคมของเราว่า อะไรก็แล้วแต่ อ่า กีฬา
นี่เราต้องช่วยร่วมกันเพื่อให้มันเป็นที่หนึ่งค่ะ

พี่หนุ่มคิดว่าเมืองไทยเนี่ยยังหาและจะไปสู้ได้อยู่ไหมตอนนี้
พอเราบอกอุ๊ยน้ำตาลได้หกคนพี่หนุ่มว่ายังมีอยู่ไหม

ว่าไม่ท้อนะ เพราะว่าการเอ่อประกวดนางงามเนี่ยเราควรจะต้องทำกันไปเรื่อย
ประกวดกันไปเรื่อยๆ เพราะว่าการเป็นนางงามทำไมเราจะต้องเป็นวาระแห่งชาติแบบนี้
เพราะว่าการประกวดนางงามไม่ใช่ประกวดแล้วสวยจบไม่ใช่ อา
แต่ประเทศไทยได้อะไรจากการประกวดครั้งนี้ ได้โชว์วัฒนธรรม ได้โชว์ความเป็นเมืองไทย ค่ะ โอเค

เราจะต้องใช้เงินเท่าไหร่ที่จะพูดชื่อประเทศไทยไทยแลนด์ไทยแลนด์ ซ้ ค่ะ
ๆ แบบนี้ต่อหน้าคนพันล้านคน อา

หมดเวลาของรายการค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้อย่าลืมคุณผู้ชมมีนัดกับผู้ชายอีกหนึ่งคนในไทยรัฐนิวส์โชว์เขา
มานะคะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมไม่อยากพลาดชมรายการถามตรงๆกับดิฉันจอมขวัญเหลาเพชร อย่าลืมกดตรงนี้เลยนะคะ subscribe ไทยรัฐทีวีอย่า